ป้าจะต้องยอมป้าเอาเงินค่าทำศพมาให้ลูกให้หลานกิน
ศพป้าแต่ยังไงก็ได้แต่ขอให้เขาประทังชีวิต
ป้าจะสละตัวเองมันไม่มีทางเลือกแล้วคุณ
มัน ทุกด้านแล้วอะ
คือเราเรารับอยู่คนเดียวสี่ห้าชีวิตรอนอดตายตรงนี้
ป้าถึงต้องไปขอความเป็นธรรม

ซึ่งป้าไม่เคยเป็นอย่างนี้เลย
ยังได้เงินอันนี้มันกระทบแท็กซี่เขาก็ไม่ขึ้น

ก็วิ่งหาคน
เบอร์ต้องชักเงินเติมการ์ดด้วย
เพราะว่าเราต้องตะเวนหาคน

เรายอมติดไมโครวิดดีกว่า

แต่เราไม่มีสถานที่ขาย
ตีสี่ตีสามป้าก็จะออกกับลุงแล้วไปขาย

ที่เมื่อวานป้าไปเขาเรียกอะไรอะ

เขาบอกเมื่อวันที่สิบสามมีคนไปร้องทุกข์

เพื่อจะได้ไว

เราก็ไม่รู้ว่าตรงนั้นอยู่ตรงไหน
พอเขาขับแท็กซี่บอกเขาปิดบอกเนี่ยเขาไปกัน

เผื่อจะได้เงินให้หลานกิน
พอไปปุ๊บป้าก็เห็นแท็กซี่เขาจอดกันเขาบอก

เขาอาชีพแท็กซี่แต่ลง

เราบอกเนี่ยของหนูโรงค้าขาย

วัด คือตอนนี้ป้าขายตุ๊กตาตามตลาดนัดใช่ไหม

แต่สายชนแปดสิบ

ก็ยังเหลือประมาณสามร้อยสี่ร้อยเข้าบ้าน

ก็ขายกางเกงเจเจ

ถ่ายรูปไปกางเกงเจเจผู้ใหญ่

ป้าออกไปก็ยังขายงานซุปเปอร์แวร์เลย
อะแล้วทีนี้พอหมดไปปุ๊บ

ก็ยังพอได้ดีกว่ากางเกงเจเจ

ยังตั้งอยู่ข้างหลังเลยแล้วอันนี้มากองกับพื้น

คนรวมถึงทุนเพราะว่าเศรษฐกิจตอนนี้

เราก็เข้าบ้านขายสามร้อย
ก็เข้าบ้านวันไหนขายได้แปดสิบบาท
ก็เข้าบ้าน มันแล้วแต่เป็นบางวัน

คือมันไม่ได้ตายตัวแล้วป้าไม่ได้ขายอยู่กับที่

ป้าไม่ได้เป็นป้าป้าป้าเป็น

ขายขาดทุน เอ้ย ค่ารถ
ขับได้ห้าร้อยบางทีก็สลับให้

น้องเขยห้าร้อยเราสี่ร้อยช่วยกัน
จนกระทั่งน้องเขยบอกไม่ไหวแล้วหาเงินไม่ได้

นะสามร้อยตอนนี้ยังทีไม่มีให้เลย
ก็เอาเงินที่ได้มาตรงนั้น
มาจ่ายไม่งั้นเขาก็ไม่ให้ขับ

เขายังให้เราขับเพราะว่าเขาสงสารเรา

เขาก็ยังสงสารเรา

แล้วก็หยุดไปสิบกว่าวันเพิ่งจะมาออกได้สี่ห้า

กินข้าวไปหาน้อง น้องสาวก็ให้กิน ให้กินก็

เมื่อเช้าไป เมื่อเช้าไป
ไปที่สัมภาษณ์มา
มีคนใจดีโอนให้พันหนึ่ง ถึงได้มีไปถึงได้มีอยู่ตรงเนี้ยค่ะคุณ เนี่ยค่ะมีคนใจดีโอนให้ แล้วตรงนี้ก็
ผู้ใจดีหลั่งไหลโอนมาให้
แต่เรายังไม่ใช้เงินตรงนั้นของเขา

ยังไม่ใช้แต่ที่เขาโอนบอกว่า
ป้ามานะเดี๋ยวผมให้ค่ารถ

ป้าก็กดมาเพื่อเอาไปวันนี้ค่ะ
การ์ดแล้วก็เติมเติมทางด่วนแล้วป้าก็เพิ่งจะกลับมา

ถ้าหลังจากนี้แล้วก็ยังไม่รู้ว่าชีวิตเผชิญยังไง